เราไปดูกันเลยนะครับว่ากล้องนี้มีวิธีการในการทำงานใช้งานอย่างไร
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับอย่างที่บอกกันไป
คุณผู้ชมครับกล้องตรวจจับความเร็วแบบที่มีความคมชัดสูง
แล้วก็จับได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว
สามารถจะเห็นได้ถึงทะเบียนรถแบบนี้นะครับ

ซึ่งเบื้องต้นนะครับเป็นการนำกล้องเหล่านี้มาเสริมประสิทธิภาพกล้องเดิมที่มีการติดตั้งเอาไว้อยู่แล้ว
โดยถ้าหากว่าเราไปดูข้อมูลนะครับ พบว่ากล้องจราจรแบบนี้นำมาใช้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ ตัวนะครับนำร่องก่อน
สี่ตัวเนี่ยประจำอยู่ที่บกจรครับแล้วก็อีกสิบตัวนั้นจะไปอยู่ที่ตำรวจนครบาลสนต่างๆดังนั้นถ้าหากว่าเราไปดูถึงวิธีการในการทำงานรูปแบบวิธีการใช้เป็นอย่างไรเราไปดูกันต่อเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราดูในเรื่องของกล้องตรวจจับผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ วิธีการทำงานครับ ขอเป็นภาพ full frame เต็มจอเลยฮะ
โดยการทำงานของกล้องตรวจจับความเร็วเคลื่อนที่นี้นะครับจะมีตำรวจคอยยืนอยู่ประจำจุดเพื่อจับภาพผู้ที่ทำความผิดทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวจับได้ทั้งหมายเลขทะเบียนรถรวมถึงหน้าของคนที่ขับขี่อย่างชัดเจนแล้วก็มีการตั้งค่าความเร็วเพื่อตรวจจับแล้วก็ภาพเหล่านั้นจะส่งต่อไปยังสถานีตำรวจนครบาลในท้องที่ที่รับผิดชอบเพื่อออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับส่งไปยังที่อยู่ของเจ้าของรถ วันนี้เป็นวันแรกในการนำกล้องออกมาตรวจจับ
พบว่ามีผู้กระทำความผิด กฎจราจรกว่า สามร้อย คน พฤติกรรมการกระทำผิดส่วนใหญ่ที่พบก็คือรถจักรยานยนต์เดี๋ยววิ่งในช่องทางด่วน รถจักรยานยนต์ย้อนสอน รถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า รถใช้ความเร็วเกินกำหนด แล้วก็รถยนต์ที่เปลี่ยนเลนในที่คับขันนะครับ ส่วนคนที่ได้รับใบสั่งต้องชำระค่าปรับใน เจ็ด วัน หากไม่ชำระตามกำหนดจะออกใบ